ชาวบ้านไปดูหมอลำซิ่งครับดูเสร็จก็จะนั่งแพร่ข้ามฝาก
ข้ามลำน้ำมูลกลับมา แพร่ล่มฮะ แพร่ล่มคุณผู้ชม ค่ะ
มีคนเสียชีวิตสองศพหายังหาไม่เจออีกสามคน
ดูมืดตึ๊บขนาดเนี้ยนะครับเพราะหมอลำซิ่งเลิกเนี่ย
มันดึกมากครับโอ้โหแล้วจะเอาไฟจากไหนละลำน้ำมูล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งกว่าครับกู้ภัยมูลนิธิสิทธิ์
พระจี้กงอุบลราชธานีได้รับแจ้งว่ามีเหตุแพร่ของชาวบ้าน
ล่มกลางลำน้ำมูลเลยที่บ้านคำนกหอนะครับหมู่สิบห้า
ตะบนคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลรัชธานีครับ
แพร่ที่ล่มเป็นแพร่ข้ามฝากของชาวบ้านที่ข้ามไปดูหมอลำ
ซึ่งที่วัดบ้านตุงลุงอำเภอโขงเจียมครับ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
การแสดงจบชาวบ้านรวมตัวกันโอ้โหตอนขากลับกว่าสามสิบคน
คุณผู้ชมฮะนั่งแพร่ข้ามฝากเพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้าน
ปรากฏว่าใกล้จะถึงฝั่งอยู่แล้วเชียว

พอใกล้ฝั่งก็เทน้ำหนักขึ้นมาอยากต่างคนก็ต่างอยากจะขึ้นฝั่ง

คนในแพร่ทั้งหมดตกใจคราวนี้ต่างคนต่างกระโดดครับ

ช่วยเด็กชายอนันต์สิทธิ์พิมพ์จันทร์อายุแปดขวบนะครับ
แต่น้องหมดสติแล้วก็มาเสียชีวิตระหว่าง
ถูกส่งไปโรงพยาบาลสิรินทร
ขณะเดียวกันตอนนั้นมีคนหายอยู่ในแม่น้ำมูลสี่คน
คือนางสาวจิระวัลยิ้มช้างอายุสามสิบเจ็ดปี
นายหนึ่งศักดาพันเสาอายุสี่สิบเอ็ดปี
นายเต็งหนึ่งพันสาวอายุสิบเอ็ดขวบ
ลูกชายของคนหนึ่งศักดานั่นนะ
แล้วก็นายชัดชัยชะภูทรอายุสามสิบเอ็ดปีครับ
ชาวบ้านเอาเรือออกกันช่วยค้นหา
ผู้สูญหายทั้งสี่คนอย่างต่อเนื่อง
จนเมื่อเช้าครับนักประดาน้ำสองชุด
ลงค้นหาใต้น้ำไปพบครับคุณผู้ชม
ไปพบร่างนางสาวจิระวรรณแม่ของเด็กชายอนันตสิทธิ์ครับ

กู้ภัยจากมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานอุบลรัชธานี
ระดมเรือท้องแบนนักประดาน้ำ
มาสนับสนุนการค้นหาผู้สูญหายอีกสามคน
และชุดปฏิบัติงานค้นหาใต้น้ำสามารถกู้แพที่ล่มได้แล้ว
เป็นแพร่ไม้เก่าฮะนี่ครับแพร่คุณผู้ชม
เนี่ยฮะ เป็นแพร่เก่าขนาดสองคูณสี่เมตรหลังคาสังกษี
นี่นะครับ สามสิบ อะเนี่ยฮะ ลงไปสามสิบคนได้ ใช่ไหม
นี่ฮะนี่คือสภาพตอนที่กู้ขึ้นมาแล้ว
นายอมรพรมศรในอำเภอสิรินทรเปิดเผยบอกว่า
เมื่อคืนมีหมอลำซิ่งฝั่งบ้านตุงลุงของตะบนโขงเจียม
ในงานมีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันทุกคนก็รีบกลับมาขึ้นแพร่
แต่คนมันเยอะไง นะครับแพร่ก็เลยล่ม
เบื้องต้นตำรวจสพศิรินทร

ส่วนคนขับแพร่ก็ยังหายจากเหตุการณ์นี้ฮะศูนย์หายครับ
การข้ามฝากไปมันต้องนั่งแพร่กลับมานะครับ
แพแพที่มีเรือบรรทุกนะครับ
ทีนี้เนื่องจากว่ามีการบรรทุก จำนวนวัยรุ่นมากนะครับ
เนื่องจากว่ามันมีการทะเลาะวิวาสกันก็จะรีบกลับมา
ก็เลยพอกลับมาพอเที่ยวที่สองนะครับ
เนื่องจากว่าจำนวนคนมากก็เลยทำให้แพร่ล่ม
นายวิโรธพันเสาญาติของนายหนึ่งศักดาที่หายคุณผู้ชมในท่านนี้
นะครับเล่าบอกว่าปกติชาวบ้านไม่ค่อยข้ามแพร่กันหรอก
แต่เมื่อคืนงานมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไง

คือถ้าขับรถมันอ้อมสามสิบกว่ากิโลน่ะ
กว่ากิโลเมตร ส่วนในบิ๊กนะครับในบิ๊ก
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เมื่อคืนคนขึ้นแพร่เยอะเลยนี่นี่บิ๊ก
แล้วยืนอยู่หัวแพร่กันไงทำให้น้ำเข้าอย่างรวดเร็ว
ทุกคนก็ต่างจะเอาชีวิตตัวเองรอด
ได้ยินแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือครับ
คือน้ำเขาอยู่ทั้งกลางที่วืบลงเลยครับ
ลักษณะแพร่นี่เป็นเป็นเป็นเป็นแพร่ใหม่บ่

ผมก็โหลดออกกันแล้วเนาะ

เขาเห็นอีหยังเนี่ย ใน

มีแต่น้ำนะผมน้ำมันก็เพียงอยู่เนอกตอนนั้น
ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นเลยยังไง
ขอให้หาที่ศูนย์หายเจอได้โดยเร็วนะคะ